เป็นผู้ชายมาชกกันตัวตัวไหม

ถึงแม้จะมีเพื่อนเพื่อนก็มารอมาล้อมอยู่ข้างนอก

ท้ายที่สุดแล้วคลิปนี้มันตัวต่อตัวจริงหรือเปล่าค่ะ

ฝั่งนู้นถอดใส่เสื้อมา

เขาลอยอุ้ยทองอ๋ออาจารย์บอลห้าม

ทองล้มเนี่ยนะคะคือเล่าก่อนว่า
สองฝั่งเนี่ยคือฝั่งหนึ่งถอดเสื้อใส่กางเกง
บ็อกเซอร์อีกฝั่งหนึ่งใส่เสื้อเหลืองแลกหมัดและที่บอกว่าทองทองเนี่ยน่าจะหมาย
ถึงฝ่ายใส่เสื้อเหลือง ทีนี้มันมีช็อตที่ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยเข้ามาห้าม แล้วกลุ่มเพื่อนก็มียืนดูอยู่เชียร์อยู่ถ่าย

พวกมาเนี่ยก็ก็พอมีพวกมาทำเอาเนี่ยก็คงคิดว่าจะมารุมตั้งแต่แรกแล้วเอาคนเสื้อแดง
เมื่อกี้ที่วงเอาไว้ให้เนี่ยนะคะแสบสุด
เขาดวนกันตัวต่อตัวแต่นี่เอามีดไปแทงเขา
ดูว่าติดคุกเพื่อเพื่อนแล้วเพื่อนจะไปดูแลตลอดหรือเปล่า
ทีนี้ก็มีการอธิบายด้วยผู้หญิงเสื้อเหลือง
กรุณาเก็บคลิปไว้ด้วยนะเอาไว้แฉพวกตัวเอง
คือคุณผู้ชมคะ เรื่องนี้พอแชร์ไปเนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
แล้วก็ถามว่าคนที่โดนแทงตอนนี้อาการเขาเป็นยังไงบ้าง
แล้วเพื่อนที่ของคนที่ถูกแทงเนี่ยนะเขาก็มาตอบในคอมเมนต์
อาการปลอดภัยแล้วแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวเราตามต่อนะคะ
ว่าพอไปแจ้งตำรวจแล้วมันมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะครับ